พายุฤดูร้อนซัดหลายพื้นที่เลยครับ
เพชรชบูรณ์เนี่ยนะครับตกกระหน่ำยันเช้า

ฟ้าผ่าไฟไหม้ทั้งหลังเลยครับ

ตะบนบุ่งน้ำเต้าลมศักดิ์เพชรบูรณ์
ไฟไหม้เสียหายทั้งหลังนะครับ
คือของใช้พังหมด

นายจำนงทรงทองอายุแปดสิบห้าปี

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่ปลูกเอาไว้ใช้เก็บไม้เก่า

แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนเมื่อเช้าสิ

ลมแรงฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ

จู่ฟ้าเนี่ยผ่าลงต้นศักดิ์ที่อยู่ข้างบ้านเสียงดังสนั่น

ธรรมดาหลานอยู่แต่หลานเมื่อคืนนะ
ไปเที่ยวงานประจำปีแล้วไปนอนบ้านแม่
ก็เลยไม่ถูกไฟคลอกนะครับ

มันจะลงที่ต้นไม้แล้วไฟจะไหม้อีกครับ

เอาหลังคาไปปลิวไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
หลายร้อยหลังคาเรือนและยังมีเสาไฟฟ้าหักโค้นกว่าแปดสิบต้น
ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มาเร่งซ่อม
จนชาวบ้านมีไฟใช้แล้วนะครับ ชาวบ้านหมู่สามบ้านดอนรังนกเนี่ย
หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบเล่าบอกว่าเสาไฟมันหักโค้นทับโรงเก็บของหน้าบ้าน
แล้วมีสายไฟมาพาดอยู่บนหลังคาตอนนี้มูลค่าความเสียหายนะเป็นหลายหมื่นบาท
นะครับทางปภก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายทั้งแปดอำเภอนะครับจะเยียวยากันต่อไป
ไปที่นครราชสีมาครับตำรวจทางหลวงต้องเปิดช่องทางพิเศษแต่ไม่ใช่เรื่องของแหมเทศกาลอะไรนะ
คือคุณผู้ชมตรงกิโลเมตรที่สี่สิบแปดกลางดงปากช่องอะนะครับต้องแล่นย้อนสอนขึ้นไปทางโคราชนะ
แล้วไปเข้าที่กิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดตรงนั้นตรงกับหน้าฟาร์มโชคชัยพอดีเลยที่ตำบลกลางดงระยะทางย้อนสอนไปเนี่ย
กิโลเมตรเพื่อระบายรถที่ติดยาวเกิดอะไรขึ้นอะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณผู้ชมครับมันถูกทั้งพายุทั้งลมทั้งฝนพัดล้มเมื่อคืนฮะ
กว่าสิบต้นขวางถนนมิตรภาพนะครับยาวประมาณสี่ร้อยเมตรน่ะต้องปิดหนึ่งช่องทางการจราจรนะครับก็จากปกติที่แล่นได้สามช่องทาง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปากช่องนะครับก็ระดมเจ้าหน้าที่เอาเครื่องมือขนาดใหญ่มาเร่งยกย้ายเสาไฟออกนะครับให้พ้นพื้นผิวการจราจร
คาดว่าไม่เกินช่วงเย็นวันนี้นะครับ